ไปดูเรื่องราวน่าชื่นชมนะฮะมีพนักงานแท่นขุดเจาะน้ำมันไปช่วยสุนัขที่ลอยคออยู่กลางทะเล
สุดท้ายรอดครับตั้งชื่อให้ด้วยเจ้าบุญรอดครับ
ดูสิฮะน่าเอ็นดูน่าสงสารทีเดียว
บุญรอดเอ้ย สายตาอ้อนวอน
สภาพเนี่ยคลื่นลมทะเลตอนบ่ายมันจะนิ่งหน่อย
ทำให้ตัวเขาเห็นน้องแล้วก็แรงกระเพื่อมของน้ำ
ที่กำลังไหว้เข้ามาเกาะพอดี
เขายังกังวลว่าถ้าคลื่นแรงกว่านี้เขาคงมองไม่เห็นจริง
หลังจากน้องประเกาะแล้วตรงอยู่ตรงขาของแท่นแล้วเนี่ย
ก็เลยรีบกันช่วยหาวิธีการในการช่วยมันขึ้นมานะครับ
เพื่อแข่งกับเวลาที่คลื่นมันซัดกระแทกตัวน้องหมา
เขาบอกว่าเรากลัวเรากลัวน้องจะหลุดไปอีก
จะทำการช่วยเหลือลำบากแล้วแล้วเราก็ทำได้
น้องถูกดึงขึ้นมาสภาพอิบโรอย่างเห็นได้ชัด
โดยคาดว่าน้องจะพลัดหลงตกเรือประมง
หรือไม่ก็หนีตายจากการถูกทำร้ายบนเรือ
แล้วก็กระโดดลงน้ำมานะครับต่อมาก็มีสัตวแพทย์รายหนึ่งเข้าไปให้คำแนะนำว่าการที่สุนัขลอยคอในทะเลนานๆเนี่ยการรักษาหรือช่วยเบื้องต้นควรให้ร่างกายได้รับเกลือแร่
แล้วควรหมั่นเช็ดตัวเอาคราบเกลือออก
ซึ่งทางผู้โพสต์เองก็ทำตามนะครับ
ทำตามคำแนะนำแล้วก็มีการโพสต์ขอบคุณด้วย
แล้วก็มีการนำภาพล่าสุดของเจ้าบุญรอดมาอวดด้วย
ซึ่งภาพล่าสุดนั้นเจ้าบุญรอดดูแข็งแรงดูน่ารักน่าเริงมากขึ้น
แล้วก็เจ้าบุญรอดชอบนั่งตากแดดอีกด้วยนะฮะ
อย่างไรก็ตามนะฮะผู้โพสต์ก็มีการนำภาพมุมน่ารักของเจ้าบุญรอดเนี่ยออกมาให้ดูกัน

ขอช่วยสมทบทุนในการช่วยเหลือ
ในการดูแลเจ้าบุญรอดต่อไปด้วย